ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

แก้วตาดวงใจของคนเป็นย่าก็คือหลาน

ก็หวังเพียงแค่ว่าอยากให้หลานทุกคนได้กินอิ่มนอนหลับ
ถ้าวันนี้หลานยังกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ
หัวใจของคนเป็นย่าก็คงต้องเจ็บปวดไม่ใช่น้อย
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ย่าชื่อนางประจิมเจริญเมืองค่ะ
ชื่อเล่นชื่อย่าติ๋มค่ะ

แล้วก็มีน้องกันก้าวค่ะ
น้องอุ้งอิ๋งกับกุ๊กกิ๊กเขาเป็นลูกของลูกชายหนูคนโตค่ะ

หนูก็เลยเอาหลานมาเลี้ยงตั้งแต่หลานเล็กค่ะ

แล้วน้องอุ้งอิ๋งเขาเป็นเด็กกระตันยู
จะอยู่เคียงข้างญาติตลอดเวลาเจ็บป่วย

พี่อิงก็คอยทำกับข้าวให้พวกหนูกิน

หลานอีกสองคนคือเป็นลูกของลูกสาวค่ะ

แล้วเขาเคยกลับมารับหนนึงแต่หนูให้ไปไม่ได้
เพราะแม่เขาเลี้ยงลูกไม่ได้
ส่วนน้ำโขงเขาเป็นลูกของคนข้างบ้าน
หนีพ่อมาครับเดินมาจากสวนหลวงครับ

ว่าทางนู้นพ่อเขาแบบขี้เมาครับ
เขาก็เลยเดินมาหาแม่มาขออยู่กับแม่ด้วย
ย่าผมทำอาชีพเผือกหมูเก่าครับ
เก็บมาประมาณแปดปีแล้วค่ะ
ทำอาชีพนี้มาตลอดตั้งแต่ย้ายมาอยู่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เวลาไปเก็บของก็จะไปออกจากนี่ห้าโมงเย็น

มีถังขยะทุกที่ก็จอดทุกที่
พาหลานจอดแล้วก็ค้นหาเอาค่ะ

อยู่มาประมาณเก้าถึงสิบปีแล้วอะ
ซ่อมเดือนหนึ่งประมาณสิบกว่าครั้งเลย

หนูก็ไปเก็บของกับย่า
รถคันนี้มันหลายปีแล้วค่ะ
มันก็เริ่มเก่าแล้วพอขี่ขี่ไปจอดดับ

ทั้งที่ของยังเต็มรถอยู่
สงสารหลานหลานตัวเล็กอะเข็นย่านั่งอะ
มันไม่ใช่ก็ต้องเข็นกันกลับมา
เกือบสิบโลอะกลับมาถึงบ้านเนี่ย
เช้าก็เดินไม่ได้แล้วปวดเข่าปวดขา
ชอบกินพิซซ่ามากเลยค่ะเวลาหนูเห็น
กล่องพิซซ่าอย่างนี้หนูก็ ต้องแบบ ลุ้นนะว่ามันจะมีหรือเปล่า
ถ้าหนูเจอหนูก็ จะแอบย่ากินเพราะว่าย่าเขาจะไม่ค่อยให้กิน
บอกว่าหนูมันขึ้นลาไหมลูกหนูเอาไฟไปส่องให้ลูก
บอกลูกจะกินได้เหรอลูกกินได้แม่กินได้
ถ้าวันไหนได้ออกเก็บของก็คือได้กินนะคะ
บางครั้งหนูก็โชคดีเจอทั้งสองอย่างเลยทั้งไก่แล้วก็พิซซ่า
ก็ไปเจอไก่ทอดในถังขยะ แล้วพี่อิงเขาก็เช็คดูว่าไม่มีเชื้อรายังกินได้อยู่
หนูกับพี่อิงก็เลยเอามากิน
แต่เขาไม่เคยร้องลบเล้าว่าย่าหนูอยากกินพิซซ่าอยากกินอะไร
แต่เวลาเขาไปเจอน่ะหนูรู้เลยอาการของเขา
อาการของเขาคือดีใจคือเขาเจอของที่เขาชอบแล้ว
เจอบางทีเจอไก่ที่เป็นกล่องที่เขากินไปหมดมั่งอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็แค่เห็นกล่องอะหลานดีใจกันแล้ว
สะเทือนใจบางทีหนูแอบร้องไห้อะ
ถ้าหนูไม่ได้กินข้าวไปหนูก็จะกินพวกนั้นค่ะ
ถ้าไม่เจอเลยก็อด
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่า มันก็ไม่ใช่งานหนักอะไร
แต่ถ้าย่าไปคนเดียวหนูว่ามันไม่ปลอดภัย
ย่าเขาเคยไปคนเดียวแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
ตายมาหนนึงคือตีหนึ่งตีสองแล้ววันนั้นได้ไข่มา
กะว่าจะเอามาทอดให้หลานกินก็ดีใจเนอะ
กลับมาจะถึงบ้านแล้วรถมันไม่มีไฟ
แล้วรถเข้ามาข้างหลังชนย่ากระเด็นตกลงไปเย็บไปสี่สิบสองเข็มจ้ะ
พอมีคนเขาคนรู้จักค่ะโทรมาบอกว่าย่าเกิดอุบัติเหตุ
โดนรถชนตอนนั้นหนูสั่นไปหมดเลยหนูตกใจ
ไปฟื้นที่โรงพยาบาลหมอให้นอนโรงพยาบาล
แต่หนูนอนไม่ได้หนูคิดว่าหลานหนูยังอยู่ที่เกิดเหตุอีกคนนึง
อุ๋งอิง อุ๋งอิงอยู่ไหนลูก
คิดว่าน้องกระเด็นตกไปในน้ำ
ฟื้นขึ้นมาเรียกหาน้องอุ๋งอิ๋งใหญ่เลยบอกว่า
หนูมีหลานไปด้วยแต่เราลืมสมองเราคือเรากระแทกอย่างแรงไง
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามีย่ามาคนเดียว
หลังจากนั้นกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ก็มีแต่น้องอุ้งอิ๋งอะพยุงลุกขึ้นนั่งคือ
ตอนนั้นเราตัวเราแข็งไปหมดเราทำอะไรไม่ได้
หนูตกใจนึกว่าย่าจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วด้วยซ้ำ

ให้ตั้งใจเรียนเพราะย่าจะอยู่กับหนูอีกไม่นาน
ย่าเขาจะชอบพูดว่า

หนูไม่อยากให้ย่าพูดถึงเรื่องนั้น
คิดมากบอกหลานว่าทำไมหนูจะต้องมากับแม่ทำไม

แต่หนูก็คิดว่า ถ้าย่าไปคนเดียวอีก
ย่าก็ต้องมีอันตรายอีก
สงสารหลานนั่นแหละคิดมากทุกวัน
หลานต้องมาลำบากเพราะว่า
ย่าไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงหลานให้
แบบมีเงินให้หลานกินมีเงินให้หลานเรียน

ไม่ค่ะ ไม่อายเพราะว่า
ถ้าชีวิตหนูมาเป็นแบบนี้แล้ว
หนูก็ต้องภูมิใจในชีวิตของตัวเอง
เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้แล้ว
บางทีเห็นหลานเกาะรถไปเนี่ยหนู
บางทีแอบร้องไห้ไม่อยากร้องให้หลานเห็น
วิกฤต

วิกฤตมากเลยวันนี้ก็ยังไม่มีข้าวจะกินเลย
ลูกบอกว่าน้องอุ้งอิงจะหุงข้าวแต่เช้าแม่ข้าวสารหมด
ถ้าไม่มีกับข้าวอย่างวันนี้ไม่มีไม่มีข้าวสาร
ย่าก็ต้องตื่นมาแต่เช้ามาคัดของเอาของไปขาย

น้องอ๊อฟแอฟเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนแค่วันเดียวต้องอยู่ช่วยย่า
ห่วงแม่เพราะสุขภาพแกไม่ค่อยดี

หลานจ้ะหลานต้องเรียนหนังสือความฝันอยากเห็นหลานใส่ชุดนักศึกษา
แต่ไม่รู้เราจะมีวันนั้นหรือเปล่า
หนูอยากให้แบบหนูโตเร็วจะช่วยทำงานได้หนักมากขึ้น
แบ่งเบาภาระย่าได้มากขึ้นค่ะ
สู้ๆนะครับย่าผมเป็นกำลังใจให้ย่านะครับ
ขอต้อนรับครอบครัวย่าติ๋มจากจังหวัดชนบุรีนะครับ

สวัสดีครับลูก

ตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่มเที่ยวนึง

จากสองทุ่มไปถึงบางคืนก็เที่ยงคืนบางคืนก็ตีหนึ่งตีสองถึงตีสี่ค่ะ

แต่ก่อนนี้ตอนโควิดยังไม่มาเก็บสองทุ่มเที่ยงคืนก็จะพาหลานหลานกลับแล้ว
แต่ตั้งแต่โควิดมาก็ต้องออกสองรอบเพราะว่าของมันถูกแล้วก็ของคนทิ้งน้อย
เพราะเราต้องเก็บให้เยอะเข้าว่าต้องออกสองรอบถึงจะพอละหลานค่ะ
ย่าแล้วย่าไปเนี่ยนะครับก็คือรถคันที่สภาพที่เห็นเนี่ยนะ

จะแบบจะพังไม่พังแหล่เนี่ยนะ
สภาพมันเป็นยังไงให้รถคันนี้ไหนอธิบายสิ

ครั้งล่าสุดเนี่ยล้อแบะออกเลยคือเข็นต้องประคองให้ข้างหลังอยู่

มันซี่รวดมันหักอะค่ะมันก็พับไปติดโชคมั่งหมุนไปฝั่งนี้มั่งสายไปสายมาคือเราต้องพยุงอะ

น้ำหนักด้วยค่ะเพราะว่าของเต็มวันนั้น

กับน้ำโขงค่ะครั้งล่าสุดย่าเข็นน้ำโขงประคองของก็ช่วยดันตูดรถอะค่ะดันประคองล้อด้วยอะไรด้วย

สิบกว่าโลนี่แหละจ้ะสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงอะเข็นไม่ได้หยุดอะ
โหเอาเรื่องเหมือนกันนะคุณ
ก่อนหน้านั้นถ้าเราดูในเรื่องราวที่บอกว่าใครนะตัวเล็กอะ
กิ๊กค่ะตอนนั้นจอดเก็บของพอเก็บของเสร็จเราชวนลูกกลับทีนี้สตาร์ทไม่ติดหลานเข็น
แล้ววันนั้นเนี่ยก็คือหนูบอกให้ย่าขึ้นไปนั่งหนูพูดว่าไงจำได้ไหม
หนูก็บอกว่าย่านั่งเดี๋ยวหนูเข็นเองค่ะ

หัวเข่าไม่ค่อยดีบ่นให้ลูกเขาฟังแล้วก็พากันพยุงหนูก็ช่วยเท้าแจวบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็จะบ่นอยู่เรื่อยว่าแม่ไม่ต้องหรอกหนูไหวหนูไหว
เมื่อกี้แล้วหนูไหวเหรอลูกวันนั้นหนูไหวจริงเหรอ?

ภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวเขาคือเขาไม่เคยทิ้งเราเลยเพราะเขาเป็นคนห่วงย่ามาก

มีไฟทั้งหน้าทั้งหลังไม่มีเลยค่ะ
แล้วก็เลยพาย่าไปเกิดอุบัติเหตุ

วันนั้นย่าเป็นยังไงบ้างครับโดนชนท้ายอะ
เบอร์ค่ะเพราะว่าปกติอุ้งอิงก็จะไปด้วย
ถามหมอว่าที่หนูโดนรถชนมีเด็กผู้หญิงมาด้วยไหม
หมอก็บอกว่ามีย่ามาคนเดียวกลับไปดูเดินมาจากโรงพยาบาล
แล้วก็เรียกวินมอไซค์วินมอไซค์เขาก็ไปส่ง
พอไปส่งหนูไปถามคนที่เขาอยู่เหตุการณ์
ก็บอกไม่มีไม่มีแต่หนูก็เถียงเขาว่ามี
วินมอไซค์กลับไปส่งหนูอยู่ดูที่บ้าน
ก็ไปเห็นน้องอุ้งอิ๋งเขาก็สั่นเขาก็วิ่งมามากอดย่า
บอกว่าย่าเป็นไรมั่งย่าเป็นไรมั่งเอานี่หลานเรานี่หว่า

วันนั้นเด็กใครรู้มั้งว่าย่าโดนรถชนนะลูก
ไม่มีใครรู้เลยค่ะแล้วก็มีคนที่รู้จักค่ะ

แต่พอเรารู้แล้วในใจเราเป็นยังไงบ้างลูก
สั่นค่ะแล้วก็ตกใจกลัวว่าแบบย่าจะไม่ได้อยู่ด้วยอยู่กับเราแล้ว
ย่านอนพักถึงอยู่ในบ้านจริงเลยพักกี่วัน?
สี่วันค่ะสี่วันนี้คือเดินไม่ได้เลย
คือเดินต้องอยู่ติดนอนติดที่นอนเลยคือลุกไม่ได้
เวียนหัวแล้วก็ปวดมันคือมันแข็งไปหมดเลยตัวเนี่ย

หนูไปเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อกับข้าวให้ย่าล่ะ

หญิงก็เลยน้องก้าวก็ร้องหิวข้าว
อุ้งอิ๋งเขาก็เลยชวนอ๊อฟแป๊บไปเก็บของ
แล้วหนูไปเก็บยังไงลูกเดินไปตามทางอย่างนี้เหรอหรือว่าไง?

หนูก็เตรียมเข่งกับถุงดำไปค่ะ

แล้วพอเสร็จแล้วหนูก็ไปขายเลยเหรอลูก
คัดก่อนค่ะถ้าคัดมันจะได้มากกว่า

ได้ได้ร้อยหนึ่งค่ะ
ก็เลยเอาไปซื้อไข่กับปลากระป๋องมาค่ะ
โถแม่คุณเก่งจริงเลยอะ
อุ้งอิ๋งตอนนี้หนูว่าเป็นเสาหลักของบ้านนะลูก

หลักเลยก็เก็บกวาดบ้าน
แล้วก็คัดของเอาของไปขายค่ะ
แล้วก็จะมีไปรับจ้างเสาร์อาทิตย์
นับเหรียญที่ตลาดประมงพื้นบ้านค่ะ

แล้วนอกจากไปนับเหรียญแล้วเนี่ยนะลูก

ตอนนั้นเขาอุปถัมภ์หนูอยู่เขาก็พาไปขายค่ะ
เคียงเขาเห็นอุ้งอิ๋งลำบากอย่างนี้
เขาก็จะคอยแบบเอาไปช่วยขายของ
เขาก็จะให้ตังค์มาทีละร้อยตอนเลิกเรียน

ผู้หญิงคนนี้นะเป็นช่างผมประจำบ้านอีกด้วยครับ

โรงเรียนเขาส่งไปเรียน
มีเสริมสวยทำขนมแล้วก็นวดค่ะ
หนูเลือกสองอย่างคือเสริมสวยกับนวด
ถ้าหนูเรียนเสริมสวยเนี่ยหนูทำเป็น
หนูก็มาตัดผมน้องกับย่าได้
แล้วส่วนนวดเนี่ยหนูโตขึ้นไป
หนูก็อาจจะไปทำรายได้เสริมนวดได้ค่ะ
นี่เขามีการวางแผนกับชีวิตเขาด้วย

วางแผนไว้หมดเลยอะเก่งมากเลย
ใครได้ใช้บริการตัดผมกับช่างอุ๋งอิ่งบ้างครับในบ้านนี้ยกมือครับ

เขาเขาบอกว่าหนูตัดให้ไปตัดที่ร้านมันหลายร้อยแม่ประหยัดหน่อยเนาะแม่เนาะเขาก็
ไม่เป็นไรลูกหนูจะตัดของแม่แหวงนะไว้ใจหนูเถอะหนูเรียนมา

ก็กลัวนิดนึงค่ะ กลัวผมแหว่งค่ะ

ตัดค่ะ
รักจังเลยอะครอบครัวนี้เออเว้ย
หนูอ๊อฟแอฟเป็นยังไงบ้างเรี่ยวแรงอีกคนนึงช่วยย่าทำอะไรบ้างลูก
เก็บของคัดของขายของครับ
หนูจริงแล้วเนี่ยบอกว่าบางคนนี่นะครับในบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมถึงกับยอมเสียสละนะหยุดโรงเรียน

สงสารย่าเวลาขายของคนเดียว
แล้วหนูอาทิตย์นึงหนูหยุดสักกี่วันได้ลูก
อาทิตย์หนึ่งไปเรียนสองวัน
นั้นหยุดหมดเลยเพราะว่าต้องไปช่วยย่า

เห็นบอกว่าไอ้ตัวเล็กนี่นะกันก้าวเนี่ยไปด้วยตลอดเหมือนกัน
แล้วก็ไปกันพี่น้องอย่างนี้บางทีนั่งสาเล้งกันไป
วันนั้นไปยังไงลูกเห็นบอกเคยหลับตกรถด้วยเหรอ?
ตอนนั้นย่าเขาบอกว่าน้องก้าวอย่าหลับนะครับ

แล้วพอไปนานนาน
แล้วหนูก็สับปะงกตกตกรถครับ
หน้าหายไปครึ่งนึงครับ

หนูเจ็บหน้าหลัง

ก็จะไม่พังได้ไงนั่งข้างหน้าแล้วก้าวล่วงลงไปพัว

เออเนอะมันก็มีความน่ารักในความน่าสงสารนะบ้านนี้จริงนะ
โขงเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกับบ้านหลังนี้เลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมาผูกพันกับบ้านหลังนี้ลูก
เขามาเล่นกับอุ้งอิ๋งตอนนั้นอุ้งอิ๋งยังเป็นวัยเด็กอยู่ปหนึ่ง
เขามาบอกว่าป้าป้าหนูอยากมีแม่เหมือนอุ้งอิ๋งจังเลย

หนูเห็นเขากอดแม่เขาบ่อยเหรอลูก
เลยทำให้หนูบอกว่าหนูอยากจะกอดผู้หญิงคนนี้บ้าง
ก็เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าแม่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นลูกทำไมวันหนึ่งเนี่ย
หนูถึงได้เดินเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้
ก็อยู่กับพ่อไม่ได้ครับพ่อเขา โหดร้ายครับ
ก็นึกได้ว่าเคยอยู่กับแม่คนนี้ก็เลยเดินมาหาเขาครับ
ลูกเดินมาหัวท่วมเต็มหมดเลยวิ่งมากอดลูกเลยดีใจ

ครอบครัวเราก็ยังลำบากอยู่ทำไมถึงตัดสินใจอยู่ก็อยู่อย่างนี้
สงสารเขาค่ะชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เราจะปล่อยให้เขาไปได้ยังไง
เอาล่ะถ้ายังไงก็ต้องดูแลกันนั่นแหละทั้งหมดนี่แหละนะฮะ
ย่าครับมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยืนร้องไห้เลยเมื่อกี้เนี่ย
เด็กอะ ไปเก็บแล้วไปเจอไก่ทอดอย่างเงี้ยเหรอลูกแล้วก็มีอะไรอีกพิซซ่า
พิซซ่าค่ะแล้วก็ สปาเกตตี้
แล้วอุ้งอิ๋งแกะมาเจออย่างเงี้ยแต่ว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ป่ะ
มันก็แข็งหน่อยครับหนูก็จะดูก่อนว่ามันขึ้นลาหรือยังมันกินได้หรือเปล่า
ก้าเขาก็เห็นก้าเขาก็อยากกินด้วย
เป้า จำได้ป่ะพิซซ่าวันนั้นอร่อยไหมลูก

ใครชอบกินพิซซ่าบ้างครับยกมือสิ
เอาเลยลูกกินเลย อิง ว่าไง
บ้างวันนี้พิซซ่าอันนี้ชอบไหม รสชาติเป็นยังไงลูกชอบค่ะ
อร่อยแล้วก็หอมค่ะ กุ๊กกิ๊ก บอกถึงรสชาติสิ

ถามอีกหนึ่งหนุ่มสิกันเก้าเป็นยังไงบ้างครับพิซซ่าร้านนี้
กันไปนะลูกเดี๋ยวขอคุยกับคุณย่าย่าจ๋า
จริงแล้วจริงวิกฤตมันเกิดขึ้นอะไรกับครอบครัวเรา
ก็อยากหาเงินทุนไปให้หลานขายลูกชิ้น
ไว้เวลานั่นเขาจะได้มีเงินเลี้ยงน้องเขา
วันนี้นะที่ครอบครัวนี้มานะครับก็ไม่ได้ขออะไรมากมายเลย
ขอแค่อาชีพเท่านั้นเองนะครับที่เขาจะได้เลี้ยงตัวและเลี้ยงครอบครัวกันได้
นั่นก็คือขายลูกชิ้นเท่านั้นเองนะครับก็คงจะใช้ทุนไม่ได้มากสักเท่าไหร่
นะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราววันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะต้องรับภาระหนักอึ้งจนแทบยืนไม่ไหว
แต่ย่าติ๋มนะครับก็ยังยินดีแบกภาระด้วยพลังแห่งความรักที่มีต่อหลาน
และในวันนี้ครับย่าและหลานนะครับจะมารวมพลังกัน
ขอสู้บนเวทีชีวิตแห่งนี้ด้วยการพิธีโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของยะติ๋มจากจังหวัดชนบุรีนะครับ

ทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับคุณย่า

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญย่าติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ติ๋มรู้สึกยังไงบ้างครับได้
ยืนตรงนี้แล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
นะครับแต่ย่าต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องเนี่ยมั่นใจเรื่องไหนให้ตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งแยกขยะ

เรื่องที่สามแฮรี่พอตเตอร์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโดราเอมอน
เรื่องที่สองค่ะจังหวัดชนบุรีค่ะ
เรื่องจังหวัดชนบุรีครับ
จริงย่าติ๋มเกิดจังหวัดอะไรครับ

แล้วย้ายมาอยู่ชนบุรีกี่ปีแล้วครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอใดมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชนบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอบ่อทอง
ตัวเลือกที่สองอำเภอเมืองชนบุรี

ตัวเลือกที่สี่อำเภอศรีราชา
ย่าเคยไปอำเภอศรีราชาอำเภอบ้านบึง
แต่ย่าไม่เคยรู้เลยว่าไม่เคยศึกษามาก่อนเลยว่า
ตรงไหนมันแคบมันฟ่างยังไง

ย่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ

สู้ค่ะ สองอำเภอ

ตัวเลือกที่สองอำเภอเมืองชนบุรีครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องแยกขยะ

ขอเชิญอุ๋งอิ๋งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปกตินี้ไปเก็บของเก่าตอนกี่โมงคะ

ก็จะไปกับคุณย่านะครับ
ของที่เก็บได้ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับลูก
หลังจากเก็บมาแล้วหนูต้องทำยังไงบ้างอะลูก

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่ของเก่า คือขวดพลาสติกนั่นเองนะลูกนะ มีด้วยกันอยู่สามประเภทใช่ไหม ค่ะ
หนูหยิบให้ดูสิลูกว่ามีขวดประเภทอะไรบ้างลูก

เพราะว่าตรงตูดมันเป็นสีฟ้า

เพราะฉะนั้นมีสามชนิดด้วยกันนะครับ

เดี๋ยวเราต้องทำแข่งกับเวลานะลูกนะ
ผู้หญิงจับคู่กับผู้หญิงผู้ชายจับคู่ผู้ชายนะครับ

เราใช้อภินิหารของเราให้เต็มที่

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
แยกขวดสามชนิดภายในเวลาสามนาที
หนูก็จะไปหาของกับย่า สามถึงสี่ วันของต่ออาทิตย์
ทุกๆสองวันหนูก็จะไปแยกขยะกับน้อง

พอหนูเจอโจทย์ข้อนี้หนูบอกเลยว่ามันง่ายมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ สามนาทีนะครับขวดสามชนิดเขาจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะ
เพื่อครอบครัวของพวกเขานะครับ
๓นาทีนะคะ
ไอ้ตัวเล็กเพิ่มตัวมานี่ไอ้กุมารทองมานี่เร็วเร็วเร็วเต็มเลยนี่เร็วเต็มเลยเจ็บลูกสองมือใช่ครับลูกเร็วเร็วเร็วเร็ว
เก่งมากลูก
สาวเล็ก
สาวเล็กตัวออกมานี่
ใช่ หมดแล้ว หมด หมดแล้วหนู

ไปมา อีกแป๊บเดียว

เย็นมากลุ่ม

ครับ เกินเวลาไหม ไม่ครับ

แล้วอุ๋งอิ๋งล่ะลูก หอบเลยอะ มั่นใจค่ะ
กันเลยสู้กันสุดตัว

ประจำที่ อุ้งอิ๋ง

เตอร์บ้านของเราโดราเอม
เรื่องแฮรีพอตเตอร์ค่ะ ทำไม

ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ชอบดูแฮ
พอตเตอร์เหรอลูกครับผมชอบไหมชอบครับดูมา

ป่ะเนี่ย ครับ ทุกภาคเลยเหรอลูก

ใช่ไหมลูก ยิ้ม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของ
ตัวเลือกที่หนึ่งมีลูกกับรอนสามคน
ตัวเลือกที่สองพ่อแม่เป็นหมอฟัน
ตัวเลือกที่สามเลี้ยงแมวชื่อคุกแชง
ตัวเลือกที่สี่เกิดเดือนกันยายน
เป็นเด็กที่ฉลาดในหนังเรื่องนี้ครับ
พอเจอโจทย์ข้อนี้ก็ง่ายมากเลยครับ

ข้อหนึ่งครับ มีลูกกับรอนสามคนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งมีลูกกับรอนสามคน
น้องของยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ออฟแอฟนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ออฟแอฟขึ้นมาตอบ

คือเรื่องบ้านของเราและเรื่องโดราเอมอน

ขอเชิญอ๊อฟแอฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เขาเป็นตัวตลกที่สุดในเรื่อง

น้องของโดนลาเอมอนชื่ออะไรจำได้ไหม

โดลาเอมอนกับโดเรมี่ใครฉลาดกว่ากัน

ลักษณะของโดเรมี่เป็นยังไงบ้างลูก

แล้วทำไมหูโดเรมอนหายไปไหน

โอ้เอาสิแฟนพันธุ์แท้เอาดิเอาดิ
อเอาละฮะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หางของโดเรมี่ที่เป็นรูปดอกไม้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงสีขาว
ตัวเลือกที่สองสีเหลืองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีขาวสีเหลือง

สีเหลือง

การ์ตูนเรื่องโดเรมอนที่มีโดเรมี่สองสามตอน
ผมเลยไม่แน่ใจว่าหางโดเรมี่สีอะไร
พอเจอโจทย์ข้อนี้มันก็ยากนิดนึงครับ

ข้อสามครับ สีขาวสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีขาวสีเหลืองครับ
ครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อครับ
เรามารุ้นและเอาใจช่วยกันนะครับว่าครอบครัวของย่าติ๋มนะครับ
สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
ถ้าไม่พลาดในวันนี้นะครับหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่นะครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของย่าติ๋มจากชนบุรีนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้คงมีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

พร้อมมากเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับไม่รอลีนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องแฮรี่พอตเตอร์ครับ
ก็มาขอแม่อยู่ด้วยครับอยู่กับพ่อไม่ได้ครับ
พ่อเขาขี้เมาครับ หนีพ่อมาครับเดินมาจากสวนหลวงครับ
ข้อหนึ่งครับ มีลูกกับรอนสามคนครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูก

เพราะว่ามีลูกเพียงสองคนลูก
ครอบครัวของย่าติ๋มจากชนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
อย่าให้แพ้ย่าอย่าเฮแพ้ย่านะลูกช่วยกันนะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ย่าผมทำอาชีพส่งของเก่าครับ

ซ่อมเดือนหนึ่งประมาณสิบกว่าครั้งเลย
ห่วงแม่เพราะสุขภาพแกไม่ค่อยดี

หางของโดเรมี่ ที่เป็นรูปดอกไม้มีสีอะไร

หางของโดเรมี่นะครับที่เป็นรูปดอกไม้มีสีขาวและสีแดงไม่เป็นไรเนาะ ข้อต่อไปเลยนะครับจากเรื่องแยกขยะครับ
หนูชอบกินพิซซ่ามากเลยค่ะเวลาหนูเห็นก็จะแอบย่ากินเพราะว่าย่าเขาจะไม่ค่อยให้กิน
ถ้าหนูไม่ได้กินข้าวไปหนูก็จะกินพวกนั้นค่ะ
ลุ้นกันว่าพวกเขาทำได้หรือไม่ได้ครับ

ให้ไปสามนาทีนะฮะเด็กทั้งหมดใช้เวลาไปทั้งสิ้น สองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ เหลืออีก นาทีเดียว
เพราะฉะนั้นทำได้ละสองข้อนะครับครอบครัวของย่าติ๋มจากชนบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เฉียดตายมาหนนึงคือตีหนึ่งตีสองแล้ววันนั้นได้ไข่มากะว่าจะเอามาทอดให้หลานกินก็ดีใจเนาะกลับมาจะถึงบ้านแล้ว
รถมันไม่มีไฟแล้วรถเข้ามาข้างหลังชนย่ากระเด็นตกลงไปเย็บไปสี่สิบสองเข็มจ้ะ
จะสอนหลานตลอดบอก ให้ตั้งใจเรียนเพราะยาจะอยู่กับหนูอีกไม่นาน
สำหรับข้อนี้นะครับก็คืออำเภอใดมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชนบุรี
อำเภอเมืองค่ะเมืองชนบุรีค่ะ

ถูกถูกถูก

อำเภอบ่อทองนะฮะมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวของเรานะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกด้วยกัน

ตอนนี้หนูสองคนต้องเลือกกุญแจก่อนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ลูกต่อ
นัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
ลุ้นกันว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หลังตู้หมาย

เท่าไร ห้าพันบาทครับ มา

เนี่ย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น

หลังตู้หมายเลขสองที่เด็กไม่ได้เลือกเลยนะครับ
ก็คือหนึ่งหมื่น ครอบครัวของย่าติ๋มจากชล

พ่อครับแล้ววันนี้เราจะคิดว่าจะนำเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
ให้น้องอุ้งอิงขายลูกชิ้นค่ะ พอที่จะทำทุนเนอะพอค่ะ
แล้วตอนนี้น้ำจงน้ำจิ้มทำยังไงอะครับ คุณยายคุณยายให้ค่ะ
มีคุณยายที่น้องอุ้งอิงไปขายกับเขาเขาจะให้อยู่ค่ะ ก็ค่อยค่อยทำไปก่อนเนอะ
อาจจะมีน้ำเครื่องดงเครื่องดื่มด้วยในร้านอะไรอย่างนี้นะ
จะดัดแปลงให้น้องเขาไปเรื่อยคือก็ได้ต่อไปเราก็ไม่อยากจะเอาเขาออกไปเก็บของแล้ว
คือให้เขาหาเงินตรงนี้เลี้ยงน้องและมีตรงนี้เอาเงินไปต่อต่อทุนค่ะ
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าแวะเวียนผ่านไปผ่านมา
ถ้าแถวแถวนั้นชื่อแถวว่าอะไรนะฮะย่านไหน อ่าเสม็ดในซอยสองค่ะ
เม็ดในซอยสองนะครับถ้าเผื่อว่าเจอแม่ค้าเด็กน้อยนะครับ
ลูกชิ้นอยู่ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะย่าติ๋มนะครับยังหยุดพักไม่ได้
เพราะต้องสู้เพื่อหลานอีกห้าชีวิตเรามาช่วยกันเติมพลังความรักให้กับยะติ๋มได้สู้ต่อด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมนะครับ
ขอฝากครอบครัวของเจ๊ติ๋มไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งครอบครัวขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ฉันก็มีอาชีพรับจ้างดายย่าบางทีก็ไปหามะขามปีนขึ้นไปเขย่าลงมา
ถึงฉันเกิดมาร่างกายฉันไม่สมประกอบมือมีไม่ครบฉันก็สู้จนสุดชีวิตอะ
เพื่อหาเงินมาประทังชีวิตหาเงินมากินมาใช้ในครอบครัว
เก็บไข่เป็ดและไข่ไก่จำนวนแปดแผงภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร ได้ทำได้ หนึ่งหมื่น